นำหลักฐานจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความกับตำรวจที่ขอนแก่นนะครับ
หลังมีกลุ่มวัยรุ่นชายถือปืนมาหาเรื่องลูกชายของเขา
หน้าร้านสะดวกซื้อแล้วก็ยังรุมทำร้ายร่างกายลูกชายนะครับ
ผู้เป็นพ่อเอาคลิปนี้ไปเป็นหลักฐานแจ้งตำรวจ
อนตำรวจเร่งติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะครับ
ก็กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพวัยรุ่นหกคน
ขับรถกระบะแต่งซิ่งมาสองคันนะครับ
ดักหน้าและประกบข้างรถจักรยานยนต์ของนายพิชิตชัย
ซึ่งมีเพื่อนชายอีกคนนั่งซ้อนท้ายมาด้วย
โดยที่มีเพื่อนชายขับรถจักรยานยนต์มาอีกหนึ่งคัน
รวมเป็นทั้งหมดที่มาด้วยกันคือสามคันนะครับ
ที่ชายวัยรุ่นเสื้อแดงอีกฝ่ายเปิดประตูลงมาจากรถกระบะสีดำ
ซึ่งจอดประกบข้างพร้อมทั้งถืออาวุธปืนสั้นไม่ทราบขนาด
และรุ่นลงมาแล้วก็ล็อกคอนายพิชัยนายพิชิตชัยลักษณะเหมือนมาล็อกตัวและหาเรื่องนะครับ
ที่วัยรุ่นคนอื่นจะเข้ามารุมทำร้าย
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้าประตูทางเข้าร้านสะดวกซื้อนะครับ
ซึ่งมีชายวัยรุ่นอีกคนสวมเสื้อขาวถือไม้เข้ามารุมทำร้ายด้วย
ตกลงมันกี่คนแล้วคุณตามในคลิปมาเนอะ
ก่อนที่นายพิชิตชัยจะดิ้นหลุดแล้วก็วิ่งเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ
ทำให้กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุไม่ได้ตามเข้าไป
จากนั้นกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุขับรถกระบะมาทั้งสองคันก็ขับหนีออกไปนะครับ
นายภูวิสิทธิ์เพียชินอายุสี่สิบสี่ปีพร้อมกับลูกชาย
ก็คือคนที่เห็นในคลิปที่ถูกรุมทำร้ายก็คือนายพิชิตชัยนะฮะ
ได้นำหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
หลังมหาวิทยาลัยขอนแก่นเข้าพบตำรวจชุดสืบสวน

กับตำรวจสพยมหาวิทยาลัยขอนแก่น
เพื่อให้ตำรวจช่วยติดตามคู่กรณีมา
โดยนายพิชิตชัยซึ่งเป็นผู้เสียหาย
ที่ปรากฏในคลิปบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้น
เมื่อเวลาประมาณตีหนึ่งของวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม

ยนต์ออกจากลานจอดของร้านอาหาร

ก็มีกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวโยนขวดแก๊ส
โยนขวดแก๊สมาที่เขา

จึงรีบขี่รถจักรยานยนต์
หนีออกมาจากหน้าร้านอาหาร
โดยมีเพื่อนนั่งซ้อนท้ายมาด้วยหนึ่งคน
แล้วก็มีเพื่อนอีกคนขี่รถจักรยานยนต์อีกคัน

คือทั้งหมดสามคนสองคัน

เพราะว่าวัยรุ่นนั้นมันโยนอะไรมา

กระทั่งไปถึงหน้าร้านสะดวกซื้อ
ตัวคู่กรณีขับรถกระบะมาดักฮะ
แล้วชายเสื้อแดงก็มาล็อกคอ

ตอนนั้นเขาบอกเขาคิดในใจจะเอายังไงคืออะไร
พยายามบอกว่าผมไม่เกี่ยวและไม่รู้เรื่องอะไรเลย

แต่กลุ่มวัยรุ่นที่มากับรถกระบะนั้นนะฮะไม่ฟังครับ

จนกระทั่งเขาสามารถดิ้นหลุดแล้วก็วิ่งหนีเข้าไปในร้านสะดวกซื้อได้
แล้วก็พนักงานร้านมาช่วยกันห้ามปราม
ทำให้กลุ่มวัยรุ่นที่ขับรถกระบะกันมาเนี่ย
ก็ขับรถหลบหนีออกไปนะครับ
ขณะที่ผู้เป็นพ่อนะฮะก็บอกกับผู้สื่อข่าวบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เพราะกลุ่มวัยรุ่นมีทั้งปืนมาข่มขู่ทำร้าย

จึงได้เดินทางพาลูกชายมาแจ้งความในวันนี้
ให้ตำรวจช่วยติดตามตัวจับกลุ่มกลุ่มผู้ก่อเหตุให้ได้
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนได้รับแจ้งความไว้แล้ว
ก็ประสานทางชุดสืบสวนสพเมืองขอนแก่น
ลงพื้นที่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดต่าง